มาดูการปรากฏกายของเจ้ากระทิงกันบ้างนะครับ
ป่าชายแดนไทยกัมพูชา
การที่มีกระทิงปรากฏออกมาแบบนี้
แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่ามาก
ตอนนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ที่ถ่ายภาพได้
แล้วก็เจ้าหน้าที่อนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าดีใจมากเลยนะครับ
นี่เป็นภาพของกระทิงอายุไม่ต่ำกว่าสิบปี
ติดไว้บนต้นไม้บริเวณบ่อน้ำเล็ก
ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่สัตว์ต่างมักจะลงมากินน้ำเนี่ยนะครับ

โดยกระทิงตัวนี้มีสภาพผอมเล็กน้อย
ซึ่งกล้องดักถ่ายภาพสัตว์สามารถบันทึกภาพกระทิงได้สองวัน
ก็คือวันที่สองเมษายนและก็คืนวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมานี้เอง
ภาพนี้เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทัพทันห้วยสำราน
ตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์บันทึกเอาไว้ได้
ในพื้นที่ป่าเทือกเขาพนมดงรักซึ่งเป็นป่าชายแดนไทยกัมพูชา
โดยเจ้าหน้าที่ท่านนี้ก็บอกโอ้โหดีใจอะ
ถือเป็นข่าวดีในรอบกว่า สิบ ปี หลังจากที่พบกระทิงป่าเมื่อปี สองพันห้า
หลังจากนั้นไม่เคยพบอีกเลยจนมาพบครั้งนี้นะครับ
นายที่คำพรสิงหาหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมวิชาการเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ
ยืนยันว่าป่าเขาแถบนี้ถือว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์
จึงมีสัตว์ป่าหายากอย่างกระทิงอาศัยอยู่
แม้กระทิงตัวนี้จะดูผอมไปสักนิด ซึ่งอาจได้รับผลกระทบจากวิกฤตความแห้งแล้ง
และกรณีไฟป่าที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง รวมถึงการรุกรานของชุมชน ทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจอย่างยิ่งที่เรายังคงพบเห็นกระทิงอยู่
แต่ทีนี้จะทำอย่างไรให้เขามีชีวิตที่ทั้งยืนยาวแล้วก็สมบูรณ์
ก็ต้องหวังพึ่งประชาชนแหละครับที่อาศัยอยู่ใกล้กับแนวเขตอนุรักษ์พันธ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ
ให้ช่วยกันดูแลผืนป่าและฝากเป็นหูเป็นตาในการดูแลสัตว์ป่าเหล่านี้ด้วย
เพราะเชื่อว่าเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ